อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จะเรียกว่าแปลกก็ได้ครับ
คุณนึกถึงสภาพถนนที่เขาลาดยางมะตอยไปแล้ว
คุณจะคิดไหมคะว่ามันจะมีอะไรโผล่ขึ้นมาทะลุยางมะตอยได้

ถ้าคุณอยากรู้คุณไปดูคลิปนี้ค่ะ
นี่นะครับ ผมให้ดูอะไร

เอาแล้ว เอาแล้ว

เดี๋ยวปะ เดี๋ยวเราหาไม้เขี่ย
นี่ก็ได้ มันคืออะไรอะ

นั่นน่ะสิคะคุณคิงมันมันคืออะไรคะ

ทำไมเห็ดนี้มันแข็งแรงทนทาน

สิ่งที่เขาบอกว่ามันน่าจะเป็นเห็ด

เขาพยายามไปเปิดเปิดไอ้ตรงที่มันทะลุเอาเศษหินออกแล้วนะเศษยางมะตอยออก
เสร็จแล้วเอาหินไปแงะมันไปแงะเสร็จลักษณะคล้ายๆเหมือนเหมือนเห็ดมันแตกหรือยังไง
ฉันก็ไม่แน่ใจอะอันเนี้ยเดี๋ยวลองดูนะที่ที่ปล่อยปล่อยภาพไปเรื่อยๆขวัญเล่าต่อ
คือเป็นพี่ท่านนี้แหละเขาเอาคลิปนี้ไปโพสต์ไว้ในติ๊กต๊อกนะคะ
แล้วเจ้าตัวก็เนี่ยเนี่ยดูสิคะ
พอมันแตกปุ๊บมันเหมือนมันแตกออกเขาก็เลยมั่นใจว่ามันน่าจะเป็นเห็ดแน่
เจ้าตัวเนี่ยโพสต์ถามชาวเน็ตมันคืออะไรเพราะเขาไม่รู้จริงแต่เขาคิดว่าคงเป็นเห็ด
และติดแฮชแท็กเอาไว้ว่าอะไรกันครับเนี่ยใครรู้ช่วยบอกที
คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเยอะนะคะ บางคนก็แสดงความคิดเห็นแบบขำๆ
บอกว่าคงเป็นพลังแห่งธรรมชาติ บางคนบอกว่ามันคือเห็ดมะตอยไหม
บางคนบอกเฮ้ยขนาดเห็ดยังทะลุยางมะตอยขึ้นมาได้แบบนี้
เป็นไปได้ว่าถนนยางมะตอยมันบางบางบางเกินไปหรือเปล่า อืม
วอนเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบด้วยค่ะ ถ้าถนนไม่บางเห็ดก็ต้องแข็งแรงมาก
ถูกไหมฮะตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นยางมะตอยที่เพิ่งราดเสร็จใหม่ๆด้วยนะ
แต่นี่สีมันเริ่มซิดแล้วแสดงว่ามันผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วเนอะ
โนเนี่ยดูสิแปลกนะที่ฉันอยากรู้แต่เดี๋ยวดิฉันพยายามจะ
คุณผู้ชมคะขวัญจะไปตามเรื่องนี้เพราะขวัญอยากรู้จริง
คุณจะขับรถไปที่นี่เลยเหรอ ไม่ฉันไม่ได้อยากจะขับรถไปแต่อาจจะต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญไหม
ถามซิมันคืออะไรกันแน่ ในพื้นที่ฝากตรวจสอบหน่อยนะครับ
เพื่อความปลอดภัยและความสบายใจของชาวบ้านครับ